แล้วอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมคือมีกระแสเนี่ยดราม่าออกมาว่า
เธอเนี่ยขายสินค้าถูกไหมแล้วก็ออกมาบอกว่า
ยังไงทำไมไม่รับคอมเมนต์ไม่รับรีวิวผลิตภัณฑ
เพราะว่าตัวเองขายอาหารเสริมอยู่แล้วหรือเปล่า
รวมถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็มีการเหมือนแบบออกแนวแช่งไปด้วยว่า
เนี่ยขอให้กรรมตามทันนะเออเหมือนออกมาต่อว่ากันอย่างรุนแรงเลยนะคะ
บอกด้วยนะว่าเสียดายความรู้ที่เรียนมาสูงเพราะน้องปางเนี่ยเขาจบเกียรตินิยมมา
เจอแบบนี้แล้วเนี่ยน้องปรางจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ เราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่เคยรับอะไรเลย แล้วก็ก่อนหน้าที่จะทำผลิตภัณฑ์ก็ไม่เคยรับเช่นกัน
อะไรอย่างเงี้ยคือก็อยากจะอธิบายให้พี่เขาเข้าใจซึ่งปางก็ตอบชัดเจนในเมื่อวานในหัวข้อที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อวานพี่เขาก็อาจจะอ่านไม่ครบหรืออะไรก็อยากจะอธิบายพี่เขาด้วย
แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของปรางเอง ที่พี่เขาบอกว่าเออเป็นยาลดน้ำหนัก อาจจะมีสารอันตราย แล้วก็อาจจะมีการพูดจาที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ จริง ๆ ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์เราก็ไม่เคยรับรีวิว
อยู่แล้วอันนี้คือคุยกับผู้จัดการอยู่ประจำ
หรือว่าจะลองถามครีมอะไรต่างที่เคยติดต่อมา
ก็พูดชัดเจนว่าเออไม่รับงานหรือประเภทรีวิวค่ะ

จริงดาราหลายคนที่ไม่รับรีวิวสินค้าก็มีเยอะเหมือนกัน
วันนี้ทางออยได้มีการส่งรายชื่อดารา
ทั้งหมดจำนวนเจ็ดคนให้กับกองปราบนะคะ
เพื่อที่จะรอเรียกให้ปากคำ

แพตตี้อังสุมารินมาร์ทจุธาวุฒิไอซ์อภิษดา
วุ้นเส้นวิริธิภาดีเจพุทธพุทธิชัยและพี่ม้าออนนภานะคะ
สำหรับเจ็ดคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเข้าไปให้ปากคำ

สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันยาวทางบันเทิงไทยรัฐ
รวมไปถึงช่วงข่าวอื่นทางไทยรัฐทีวีกันได้

การมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบ
ตัวภาพลักษณ์ของบรรดาศิลปินดารารวมไปถึงเน็ตไอดอลด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดี